นี่เราไปดูความน่ารักของยายหลานคู่นี้กันหน่อยนะคะ
เห็นว่าว่างแบบนี้ก็เลยพากันเดินเข้าป่าจ้า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ไปหาเห็ดเพาะ
นี่เพลงใช่ไหมคะ เพลงค่ะเพลงของดิฉันเองนะคะ ไปทำไมล่ะคะ ครับ
ก็เลยชวนเพื่อนเดินเข้าป่าภูสิง
อำเภอสหัสคันจังหวัดกาลสิน

นี่ไงเก็บได้แล้วเยอะแยะเลย
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกพื้นที่มันชุ่มชื้น

อุปกรณ์นะมีแค่ช้อนคันเดียวก็สามารถหาเห็ดได้แล้วนะคะ

พอเจอตาเห็ดปุ๊บเนี่ยเอานิ้วเคลียร์หน่อย
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ลึกมากก็ใช้ช้อนแซะแงะออกมา

ต้องใช้สังเกตหน่อยนะวิธีการสังเกต
จากนั้นแล้วพอเขียมาคุณก็ต้องเบามือนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจับแรงมันจะแตก
เดี๋ยวจะเสียรูปทรงถ้าเอาไปขายก็ราคาไม่ดี
แต่น้องเคนี่นะเขาเก็บมาได้ปุ๊บ

เดี๋ยวคุณยายจะทำเมนูอร่อยให้ทาน

คุณยายบอกว่าเดี๋ยวยายจะทำแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้นะจ๊ะหลาน เครื่องต้องมาค่ะคุณยายนั่นสิ เนี่ยคุณยายก็ตำเลยนะหมอสมบทมาสเตอร์เชฟเลยนะยายนะ ล้างเห็ดล้างหน่อ โอ้โฮ อยากไปบ้านคุณยายเลยเออ ครับ

เครื่องแกงต่างๆคั้นใบย่านางแล้วก็ตำพริกเตรียมพร้อมตั้งเตาจากนั้นก็ใส่น้ำใบย่านางเขียวๆเนี่ยลงในหม้อตามด้วยหน่อไม้สักพักนึงเดี๋ยวใส่พริกลงไปนี่รสชาติแซ่บหนัว
ปลาร้านัวๆนะจ๊ะ จาก นั้นก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนี่พอทุกอย่างสุกแล้วนะก็ตักขึ้นมารับประทานกันได้ โอ้ ย
รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าทั้งเข้มข้นทั้งกลมกล่อมเผ็ดเค็มกำลังพอดี
และเสน่ห์ของมันก็คือ เห็ดเพาะที่กรุบกรอบนั่นเอง
เห็นกระบวนการทำแบบนี้เป็นตะแสบหลายคุณผู้ชมขนาดดูผ่านจอนะเนี่ย
และที่สำคัญเราได้เห็นวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นนะคะ
ที่เขาอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติก็มีโอกาสได้ไปเก็บเห็ดเอามา
แล้วก็เอามาให้คุณยายที่ทำกินน่ารักน่ากิน น่าไปบ้านคุณยาย